ได้ดูเรื่องของงูไปแล้วเรื่องของควายไปแล้ว
ไปช่วยดูหน่อยสิว่าสิ่งต่อไปนี้มันคืออะไร

ที่เห็นอยู่เนี่ยเหรอ จ้ะเปรย์เด็ก

เออน่าจะเป็นกรงของสุนัขได้เหมือนกัน

มันตู้เย็นตอนนอนหงาย

ที่คุณทายมานี่ผิดหมดเลยค่ะ
เพราะว่านี่คือทั้งขยะค่ะคุณผู้ชมค่ะ

ถังขยะค่ะทำจากไม้ไผ่
แล้วก็เอามาทาสีมาประกอบให้เป็นรูปทรงแบบนี้

เป็นถังขยะจากความคิดของคุณลุงสมพรอายุหกสิบห้าปี
เป็นชาวบ้านตำบลหนองพลวงอำเภอจักราชจังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
คุณลุงสมพรบอกว่าหลังบ้านตัวเองเนี่ยมีไม้ไผ่เยอะ
เยอะจนอยากจะเอาไปทำประโยชน์เอาไปทำอะไรได้บ้างนะ
ก็เลยนำความคิดนี้นะคะต่อยอดออกมาเป็นถังขยะสีสันสดใสค่ะ
ในแต่ละเดือนนี้นะคุณลุงเนี่ยผลิตถังขยะจากไม้ไผ่
ได้ประมาณเดือนละ สิบถึงสิบห้า ชุด จำหน่ายชุดละ หนึ่งพัน บาทนะคะ ค่ะ โอ้ สุดยอด
คูณกันแล้วเนี่ยคุณชนะทำให้มีรายได้กว่า หนึ่งหมื่น บาท
ไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือน เออนี่ถือว่าเป็นการสร้างมูลค่าสุดยอดเลยนะ
สร้างรายได้ให้กับครอบครัวแล้วก็เป็นการนำวัสดุที่มีตามท้องถิ่น
ตามธรรมชาติที่มีเยอะมาต่อยอดให้เกิดประโยชน์นะ
และที่สำคัญไม้ไผ่ถ้าหากว่ามันถูกฝนถูกแดดเนี่ย
มันก็จะไม่เปื่อยไม่ผูกไม่พังคือยิ่งใช้ยิ่งดียิ่งทนยิ่งนานนะคุณ
แล้วก็เป็นที่ต้องการของลูกค้าด้วยตอนนี้ก็มีหลายคนมาสั่งจองของคุณลุงเนี่ย
ไม่ขาดสายเลยนะคะลุงแต่ทำแทบไม่ทันเลย
คุณชนะไปช่วยลุงไหม อะได้เหรอ แล้วไปช่วยคุณลุง ออเดอร์ดีนะคุณนะ ไปช่วยฟรี
ทำไม เสียเวลาคุณลุงเขา
ค่ะ แต่ว่าแบบ จริงเป็นภาระเลย
ไงคุณผู้ชมก็เลยส่งมาต้องร้องเพลงของคุณแม่เจิน
ยังไงต้องสู้ต้องสู้ถึงจะชนะ

ยอมพงยอมแพ้กันง่ายได้ไงอย่างเช่นคุณลุงท่านนี้ใช่ไหม
สู้ชีวิตแล้วก็สร้างรายได้ให้กับตัวเองด้วย
ถูกต้องแปลเปลี่ยนของที่มันอยู่ตามธรรมชาติ
ไม่ได้มีมูลค่าอะไรเป็นมูลค่าขึ้นมาเห็นไหม